ต้องโพสต์เฟซบุ๊คขอความช่วยเหลือปักหมุดเอาไว้
รวมทั้งมีการไลฟ์ว่าเขาอยู่ตรงนี้
เพื่อขอให้คนเข้าไปช่วยไปดูภาพนาทีชีวิตนี้พร้อมกันเลยครับ
เขาเรียกว่า อีกประมาณสักแค่ แค่กิโลหรือสองกิโลนี่ครับ เพราะว่าในนาฬิกาผมเนี่ยมันข้ามน้ำไปเนี่ย มันจะเป็น เส้น finish อยู่อีกประมาณสัก เส้น finish จะอยู่อีกประมาณสักหนึ่งกิโลนะครับ แต่ว่ามัน มันข้ามน้ำไม่ได้อันตราย

จะรบกวนก็คืออยากจะให้เจ้าหน้าที่มาขึงเชือกน่าจะข้ามได้
หลังจากผมเนี่ยน่าจะมีอีกหลายคนนะครับ
แต่ว่าผมเป็นเป็นกลุ่มแรกที่มาทันตรงนี้นะครับ
ยังไงรบกวนด้วยนะครับ
พระคุณเพื่อนๆทุกท่านครับ

ผู้ประสบภัยตั้งแต่ทุ่มครึ่ง

น่ากลัวดิคุณแล้วมันอยู่ในช่วงเวลากลางคืน
ดึกแล้วแล้วน้ำป่าไม่รู้มันจะมามากกว่านี้อีกไหม
แล้วภูกระดึงถ้าเกิดใครเคยไปเดินจะรู้ว่าป่ามันโอ้โห

แต่ว่าเขาก็มีความชำนาญในการที่เข้าไปร่วมกัน
แข่งขันวิ่งเทลซึ่งนอกเหนือจากการที่เขามีการไลฟ์แล้ว

ชื่อว่าอิทธิพลสมุทรทอง
เขาบอกว่าผมต้องการความช่วยเหลือ
ตอนสามทุ่มสามนาที
ขณะนี้ติดน้ำป่าข้ามออกไปไม่ได้

ว่าให้เจ้าหน้าที่เดินย้อนมาจากทางเส้นชัย
ประมาณหนึ่งกิโลเพื่อขึงเชือกให้เขาข้ามไป
น้ำแรงมากและอยู่กันสองคนกับน้องผู้หญิงเมื่อสักครู่

ปักหมุดพิกัดเอาไว้ให้ในเฟซบุ๊กด้วย
คุณอิทธิพลหรือว่าชื่อเล่นคือพี่ป๊อกจริง

เขาเคยไปวิ่งร่วม กันกับพี่ตูนในโครงการเก้าคนละเก้า นี่นะครับ
เมื่อวานนี้ก็ไปร่วมแข่งขันวิ่งเทลที่ภูกระดึงนะครับ
หลังจากโพสต์ไปคนแชร์เยอะมาก
แชร์เยอะมากจนผู้จัดงานเขารู้แล้วก็บอกว่า
แล้วคนจัดงานก็มีการโพสต์ว่าขณะนี้กำลังจะเข้าไปช่วยคนที่ติดอยู่นะ
เขาก็มีการบอกข้อมูลผ่านทางเฟซบุ๊
เพราะมีคนติดตามเคสนี้ค่อนข้างเยอะในช่วงเมื่อคืนนี้นะครับ
จนกระทั่งผ่านไปราวชั่วโมงกว่าปรากฏว่า
คุณอิทธิพลก็มีการไลฟ์สดอีกครั้งว่าสุดท้ายสามารถข้ามกระแสน้ำป่าออกมาได้แล้วนะครับ
โดยเพื่อนนักวิ่งเกือบสิบคนได้ช่วยกัน
คือช่วยกันเองในการเอาไม้ไผ่ไปยึดเอาไว้
แล้วค่อยเดินข้ามไปในจุดที่น้ำเชี่ยวน้อยที่สุด
ไปดูจังหวะที่เขาบอกว่าเขาจะข้ามไปยังไงฮะ
เพื่อนๆทุกท่านนะครับขณะนี้นัก
อ่าเขาเรียกอะไรนะ

ด้วยนะครับ ตอนนี้นักวิ่งช่วยกันโดยการผ้า

ดูเพื่อนท่านหนึ่งก็ดึงดึงไม้ไผ่เอาไว้
แล้วก็เพื่อนอีกท่านหนึ่ง

ช่วยเอาโทนะครับ ตอนนี้ก็น่า
จะได้แล้วขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านมากเลยครับ เรารออยู่ตรงนู้นประมาณชั่วโมงครึ่ง เฮ้ยพี่พี่รอตรงนี้ มีอีกบ้าง ตรงนี้พี่พี่สอง

ตอนแรกพี่ป๊อกเขาอยู่กับน้องผู้หญิงแค่สองคนใช่ไหม

สุดท้ายทุกคนที่มาก็เลยช่วยกัน

ค่อยไต่เชือกขึ้นมา

สุดท้ายรอดปลอดภัยทุกคนถ้าเกิดติดค้างนานกว่านี้

คือนักวิ่งเทลเขาจะมีกระเป๋าสะพายหลังใบเล็ก
ใส่แค่น้ำแล้วก็มีสแนคนิดหน่อย

สำหรับงานวิ่งบนภูกระดึงเมื่อวานนี้

เป็นรายการของอันตราเทรลภูกระดึง

วิ่งปลุกภูกระดึงปีสี่นะครับ
กิจกรรมจัดขึ้นวันที่หนึ่งและสองตุลาคม
ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงที่เลยนะครับ

ผู้จัดเขาบอกว่าก็เป็นนักวิ่งกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน
ไปร่วมงานวิ่งเทลกันเมื่อวาน
เพราะว่าคือเมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่ภูกระดึงเนี่ย
เริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเดินป่าได้หลังจากที่ปิดฟื้นฟูกันมา
หลายเดือนเหมือนกันจะเป็นช่วงของหน้าของการเดินป่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่าก็มาเกิดเหตุการณ์น้ำป่ายังไงก็ต้องระวังด้วย
เพราะเมื่อคืนภูกระดึงเขาบอกว่าเดี๋ยวมีการประกาศปิดไปก่อน
เส้นทางก่อนว่าสามารถเดินป่าต่อไปได้ไหม
ถือว่าโชคดีที่ว่าในพื้นที่เนี่ยมีสัญญาณให้ได้ไลฟ์ให้ได้ขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ช่วยได้ปลอดภัยทุกคนนะคะ